ไม่รู้ว่าจะเป็น ห้าสิบ ยังแจ๋วหรือเปล่านะสำหรับอาโนต
ต้องบอกเลยว่าแกเนี่ยก็เคยมีผลงงผลงานเพลงมาบ้าง
เป็นตลกก็ปังเป็นนักร้องก็เคยมาแล้วนะครับ
ผลงานที่ผ่านมาของอาโน๊ตเนี่ยก็มีทั้งหนุ่มตจว บนเมีย
สายตรงส่งใจไวไฟนะฮะบางครั้งบางคราวเนี่ยในรายการประกวดร้องเพลงเนี่ย
โน๊ตก็เป็นกรรมการวันดีคืนดีอาโน๊ตก็ลุกขึ้นมาจับไมค์ร้องเพลงนะ ค่ะ
เสียงดีไม่แพ้นักร้องตัวจริงด้วย
ซึ่งอาโน๊ตเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเรา
ว่าทุกวันนี้เวลาอาโน๊ตเขียนเพลงแต่งเพลงเองที่บ้านเนี่ยก็ฝึกร้องไปด้วย
เพราะถ้าไม่ร้องเนี่ย inner มันจะไม่มาจ้า
ถามว่าถ้ามีโอกาสกลับไปเข้าห้องอัดทำซิงเกิลใหม่
เหมือนพวกตลกรุ่นน้องไงพี่บอลเชิญยิ้มพี่แจ๊คชวนพี่แจ๊คชวนชื่นหรือ เปล่าอย่างเงี้ย ค่ะ
โน๊ตก็บอกนะฮะว่ามีความเป็นไปได้สูงนะ

ความคิดถึงมันเริ่มทำงาน

บอกว่าได้แต่เขียนเพลงเขียนเพลงทำไมไม่ร้องมั่ง

บางทีมันร้องด้วยความรู้สึกจริงมันไม่ได้
ด้วยพลังเสียงด้วยโทนเสียงแม้แต่สุนารี

พี่โน๊ตเฮ้ยเราต้องแหกปากมั่งขอโทษนะ

เวลาถ้าเกิดเราร้องจริงมันจะร้องไม่ได้

ซึ่งตลกเขาก็ทำเพลงกันใหญ่บอลอะไรนะ
คนที่ใช่ทำไมก็ไม่ชอบ

แต่มากินเป็นข้าวมันไก่อะไรไปของมันอะไรอย่างนี้
อาโนตสาบานสิว่าอยากจะกลับไปร้องเพลงจริง

ต้องบอกว่าอาโน๊ตเขายังลูกคอดีอยู่ใช่ไหมพี่แจ๊ค